คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเรานี้เริ่มกันที่เรื่องดีกันดีกว่านะคะ
งานบุญงานกุศลคนนี้ไม่เคยขาดจริง
คุณแต้วนัทพรและที่สำคัญมาแบบสวยงามชุดไทยจัดเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ

วานนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
เขามีพิธีบวงสวงเปิดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพัน
หรือว่าเป็นปีที่๑๓๐ค่ะ
ปีนี้นะคะก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
มีการนำไข่ไก่จำนวน หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองมาทำพิธีบวงสรวงด้วย
รวมถึงมีการประดับตกแต่งรถบุภาชาติค่ะ

แล้วก็ขบวนฟ้อนรำสวยงามตระกาลตาสุดไปเลย
ซึ่งไฮไลท์ปีนี้ต้องยกให้นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณแต้วนัทพรค่ะนางเอกชื่อดังของเราเอง
สวมชุดไทยสีฟ้าสดใสมารำถวายองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ
ร่วมกับนักเรียนนักศึกษาภายในจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
จำนวนกว่า สองพัน ชีวิตเลยคุณผู้ชม
ซึ่งขบวนนะคะก็เคลื่อนออกมาจากหน้าพระอุโบสถวัดโสธรค่ะ
ก็ออกไปตามถนนนะให้ประชาชนได้สักการะกราบไหว้กัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลไปทั่วเมืองเลยค่ะ
บรรยากาศนี้เรียกได้ว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะคุณผู้ชม